คุณผู้ชมครับวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดปีครับจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปบ้านเพื่อน
แต่ไปเจอวัยรุ่นอีกเป็นสิบเลยนะฮะไล่ยิง
ไล่ยิงนะครับนี่ฮะเนี่ยไล่ไล่กันมาเนี่ย
คือแล้วไปเสียชีวิตไปชนเสาไฟฟ้าแล้วเสียชีวิตอยู่ริมถนน
แล้วรู้ไหมเขาคาดกันว่ายังไง

โอ้โหเนี่ยครับภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่ที่
หน้าซอยหมู่บ้านพิมารแขวงสแหมดำเขตบางขุนเทียนสักตีสามได้ครับ
จับภาพรถจักรยายนต์ของนายภูวนาศอายุสิบเจ็ดปีผู้ตายนะขี่มากับเพื่อน
ขี่กันตามกันมาเข้าไปในซอยประมาณสองนาทีได้แล้วก็ขี่ออกมาจากซอย
จังหวะนั้นมีกลุ่มวัยรุ่นซึ่งเป็นคู่กรณีแหละ
ขี่รถผ่านหน้าปากซอยมาหกคันซ้อนท้ายกันมานับรวมได้แล้วสิบสี่หัวสิบสี่คน
ขับไล่ตามครับขี่ไล่ตามประกบรถของผู้ตายกับเพื่อนนะฮะ
ส่วนกล้องวงจรปิดอีกจุดหนึ่งนะครับที่หน้าร้านขายวัสดุก่อสร้าง
เมื่อกี้ฟังดูได้สองนะ สองนัดฮะจากนั้นรถทั้งหมดก็ผ่านกล้องฟับไปนะ ค่ะ
ส่วนภาพจากกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งนะจับภาพรถของผู้ตายนะครับ
ไปเสียหลักล้มแล้วก็มีประกายไฟนะครับถลายไปชนเสาไฟฟ้านะฮะ

นั่นแหละครับเสียหลักล้มนายภูวนาถนะครับผู้ตายถูกยิงที่หลังก่อนหนึ่งนัดด้วย
ตำรวจสอนอท่าข้ามกับกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบพบว่าภูวนาศเนี่ยถูกยิงด้วยปืนนะเข้าที่หลังนะครับ

ล้มตะแคงได้รับความเสียหายอยู่ห่างไปสักสิบเมตรได้นี่นี่ฮะโอ้เสียหายเยอะเลย
มีรอยเลือดนะครับที่พื้นใกล้กับเสาไฟฟ้าริมทางเท้าแล้วก็มีผู้บาดเจ็บขาหักอีกคนนึง
คือนายปัทวีจิตแก้วอายุสิบเจ็ดปีเพื่อนที่ซ้อนท้ายของภูวนาศมานะครับ
กู้ภัยป่อเต็กตึงนะครับรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรสาคร
แถวโรงพยาบาลบางประกอบแปด
โดยที่นายปัทวีเนี่ยก็ชวนให้ไปเอาของที่หมู่บ้านพิมารนะฮะ
แล้วก็ขี่รถออกมุ่งหน้าถนนพระรามสองขาออก
ระหว่างทางไปเจอกลุ่มวัยรุ่นฮะ
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ประกบแล้วใช้มีดใช้ปืนไล่ทำร้าย
จนรถของภูวนาศเสียหลักชนเสาไฟฟ้าเสียชีวิตตรงนั้นไป
ส่วนนายปัทวีที่ซ้อนมานะครับกระเด็นลงมาจากรถนะครับ
แล้วก็กลุ่มผู้ก่อเหตุก็ขี่หนีไปไม่รู้ไปทางไหนฮะ
เราจะไปไหนกัน ก็กำลังจะกลับเนี่ยครับออกมาจากวิมานแล้วก็กำลังจะไปบ้านน้องก็ออกมาเจอเลย

น้องสองคันครับแล้วก็แฟนผมอีกคน อ๋อ คน
คนตายมากับเพื่อนอีกคนนึง อ๋อ อ่า ใช่
พ่อของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะเขาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสนท่าข้าม

ตำรวจระบุว่ากลุ่มที่มายิงลูกชาย
ก่อนหน้านี้ไปมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นในซอยใกล้เคียงกันครับ

เพราะไปเข้าใจว่าลูกชายพ่อเนี่ย

รับแหละลูกผมอาจจะไม่ใช่คนดี
แต่มันก็ไม่ใช่คนที่จะไปหาเรื่องคนอื่นครับ

เหมือนกับว่าเขาวนมาดูอีกหรือเปล่า
ตีตอนไหนฮะ ประมาณตีสามกว่าครับ

ตีเสร็จแล้วเขาก็ออกไปแล้วเขาก็วนมาอีกทีนึง

เป็นกลุ่มเดียวกับพวกที่เขาตีหรือเปล่า

ก็ต้องดำเนินคดีครับ

อยากให้เขามามอบตัว
ในเมื่อคุณกล้าทำคุณก็ต้องกล้ารับครับ

เกซินีเดชปรารมนะครับ
ก่อนเกิดเหตุไม่ได้มีรางสังหรณ์อะไรที่ผิดปกติ

เห็นสภาพศพของลูกแล้วรับไม่ได้ฮะ
ขอให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
และอยากจะฝากไปถึงกลุ่มผู้ก่อเหตุมามอบตัวซะ
ลูกแล้วก็รู้ว่าถูกยิงก็คือให้ตำรวจดำเนินคดีให้
ใช่เพราะว่ามันอุกอาจเกินไปอะที่ยิงกลางถนนอะ แล้วหนูเลี้ยงมาตั้งกี่ปีอะ มายิงแบบนี้เราก็ไม่รู้ใช่ป่ะถ้าเกิดจะยิงผิดคนหรือว่าอะไรอะ เราก็ไม่รู้
ใช่ถ้าผิดตัวจริงหรืออะไรก็ให้มามอบตัว
เราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่สำรวจจุดเกิดเหตุตรงจุดที่พบกองเลือดนะคะ
เป็นบริเวณริมถนนพระรามสองขาออกค่ะ

ตรงนี้คือจุดที่พบกองเลือดมีคนเจ็บนอนบาดเจ็บอยู่
แต่ว่าจุดที่ผู้เสียชีวิตกระเด็นไปเนี่ยห่างออกไปอีกประมาณสักห้าสิบเมตรได้นะคะ
เป็นถนนหน้าอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่ง
คุณภูริพัฒน์ได้คุยกับคนงานในอู่ซ่อมรถค่ะ

เขาเล่าบอกว่านี่เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยดูภาพเนี่ยเห็นเลยนะว่ามันกระเด็นมาแบบนี้ค่ะ
พอคุยกับคนงานนะคะคนงานบอกว่าเมื่อคืนประมาณสักตีสามกว่าได้ยินเลย
ได้ยินเสียงรถครูดไปกับถนนเขาก็ตกใจเปิดหน้าต่างออกมาดู
ลงไปเนี่ยเห็นทั้งคนเจ็บเห็นทั้งคนตาย
ก็รีบวิ่งออกมาแล้วก็พยายามออกมาโบกรถ
ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยนาทีนี้เห็นไหมมอเตอร์ไซค์กลิ้งออกมาแบบนั้นเลย
เขาบอกว่าเขาเห็นแค่รถของผู้บาดเจ็บกับผู้เสียชีวิตไม่เห็นรถคันอื่น
ก็คือเสียงรถล้มอะพี่ อ่าแล้วก็ หมามันเห่าใช่ไหม ผมก็เลยออกไปดู ก็เห็นแต่ว่ารถล้มอยู่ ได้ยินเสียงรถล้ม อ่า
กลางถนนแล้วแล้วก็คนนอนคว่ำหน้า แล้วคนบาดเจ็บอีก
คนหนึ่งก็นอนอยู่กับเสาไฟฟ้าเลย อ่า ใช่ ไม่กับเสาไฟฟ้าเลย แต่คนตายนอนอยู่กลางถนนแล้ว ตอนนั้นเนี่ยเราเห็นเพื่อนคนอื่นเขาไหม ไม่มีเลยไม่มีพี่ ไม่มีใครเลยนะ
ไปคุยกับเพื่อนของผู้ตายเขาบอกเลยนะคะชัดเจนเลยว่า
ไม่รู้จักกลุ่มคนก่อเหตุเลย
รู้มาอยู่ว่าในพื้นที่ตรงจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
ในอดีตชอบมีกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะเบาะแว้งกันประจำ

เพราะลักษณะกลุ่มผู้ก่อเหตุตอนที่เจอเนี่ย
มันไม่ใช่การขี่รถตามมาแบบบังเอิญ
เหมือนกลุ่มผู้ก่อเหตุกำลังไล่ใครมาอยู่แล้ว

ลักษณะเขาเชื่อว่าเผลอยิงผิดตัวไม่ก็โดนลูกหลง
ความคืบหน้าในคดีนะคะผู้กำกับการสอนอท่าข้าม
บอกว่าเบื้องต้นเรียกประชุมฝ่ายสืบสวน

ก็มีการเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
แต่จังหวะที่ขี่รถออกจากซอยพิมารเนี่ย
กลุ่มคนก่อเหตุก็ไล่ตามมาทำร้ายเลย
เรื่องต้นยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นประเด็นยิงผิดตัว
ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับสถาบันหรือประเด็นไหนนะคะ
แต่ที่แน่แกะรอยไปเนี่ย
ไปเจอค่ะมอเตอร์ไซค์
คือพอดูกล้องวงจรปิดเห็นเลยว่ากลุ่มคนร้าย
ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปอยู่ที่หลังวัดบางกระดี

ทะเบียนหกกชเจ็ดสามศูนย์สี่นะคะ
ตรวจสอบดูผู้ครอบครองเป็นชาวเมียนมาร์
พักอยู่แคมป์คนงานเกาะสร้างของหมู่บ้านสิรินดาค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยขยายผลจากรถมอเตอร์ไซค์ที่เจอเนี่ยนะคะ

ทัศพลคำมาหรือโตอายุสิบเก้าปี

อยู่ในซอยสแหมดำสองนะคะที่เขตบางขุนเทียน

แล้วนำตัวไปค้นหาอาวุธปืน

นายธนวัฒน์เพ็ญสงครามหรืออ้ำ
อายุสิบเก้าปีก็เป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุด้วย
ล่าสุดมามอบตัวนะคะที่สอนอท่าข้าม
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามกลุ่มคนที่เหลือค่ะ

เพราะว่าถ้าเป็นลูกหลงหรือถ้ายิงผิดตัวอันนี้เรื่องใหญ่
ใช่ แต่ต่อให้ไม่ใช่ลูกหลงต่อให้ยิงถูกตัว
ก็ใหญ่เหมือนกันเพราะคุณไม่มีสิทธิ์เอาปืนมาไล่ยิงใครแบบนี้